ดูความแปลกกันต่อเราไปค้นหาความแปลกตรงนี้

ไปที่อำเภอไซย้อยจังหวัดพิศนุโลก
แล้วคุณจะได้เห็นอะไรที่แปลกตาและไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ
โอ้โห กว่าจะไปเห็นความสวยงาม
อย่าเพิ่งคิดว่าเดินก้าวเดียวไปถึงเลย ใช่
คุณต้องเดินผ่านโขดหินภูเขาซอกเขาแบบนี้

คุ้มค่ากับความอันซีนเนี่ยอันซีนนี่คือจุดหมายหลัก

แต่นี่คือสิ่งที่เราควรค่าแก่การเข้าไปชม
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกที่จังหวัดพิศนุโลก
ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าถ้ำแผนที่ครับ
ตั้งอยู่บนเขาผาหลวงเป็นภูเขาหินปูน
ตั้งเด่นเป็นสง่าที่บ้านคลองทรัพย์รังหมู่
ตำบลไซย้อยอำเภอเนินมะปรางนะครับ
นางรัตนาพรกัณราชชาวบ้านบอกให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเข้าไปเก็บขี้ค้างคาวในถ้ำ
แล้วสังเกตเห็นว่าบนแผ่นหินภายในถ้ำ
มีลักษณะของการถูกกัดซ้อ
คล้ายกับมีคนไปแกะสลักเป็นรูปแผนที่ไว้
เมื่อกี้เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะครับเหมือนนะ เหมือน
เหมือนจริงเหมือนด้ามขวานของไทยเนี่ยนะฮะ
เหมือนรูปขวานของประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกถ้ำนี้ว่า ถ้ำแผนที่นะครับ
แล้วก็นี่ก็คือการแกะสลักพระพุทธรูป
เพิ่มเติม เพิ่มเติมเข้าไปนะครับบนผาหลวงแห่งนี้
จากผาหลวงแล้วยังมีถ้ำพญาหรือถ้ำผาหลวง

เคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์

ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีการแกะสลักนะครับ
โดยมีอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี
และเขาผาหลวงจะมีฝูงค้างคาวหน้ายักษ์เล็ก
เราเคยให้คุณผู้ชมเห็นแล้วหน้ายักษ์เล็กเพราะเขาจะหน้าเหมือนยักษ์
ใช่ค่ะมี เขี้ยว เขี้ยวเขาจะชัด นะคะ ทศกัณฐ์นิดหน่อยมี เขี้ยว นะฮะ
ก็นับล้านตัวเนี่ยคุณในช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็น
เห็นเขาบินออกไปหาอาหารเป็นทิวแถวยาวเหยียดหลายกิโลเมตร

หากใครต้องการไปชมฝูงค้างคาวและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ก็สามารถไปเที่ยวได้ทุกวันนะจ๊ะ
เพราะว่าค้างคาวไม่มีวันหยุดที่จะออกมาหากินจ้า
หิวทุกวันจ้ะออกทุกวัน

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของพื้นที่แล้วนะครับ
แต่ว่าอันซีนแบบนี้ลุยเข้าไปหน่อยแบบนี้
ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมดีเลย